ข่าวสารในเรื่องของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
สำหรับวอเล็กบอลเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการ
เตรียมความพร้อมเรื่องของการประชุมลีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็จะมีความเคลื่อนไหวกันเรื่องของทีมชาติมาฝาก

สาม หน่วยงานจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ก็มีข่าวว่าเข้ามาที่จะเซ็นสัญญาความร่วมมือกับสามองค์กรของไทยด้วยนะครับ
ของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลเนี่ยนะครับ
คือสามองค์กรญี่ปุ่นเนี่ยเซ็นก็จะมีเมืองคาโนย่านะครับ
แล้วก็มีสถาบันเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและการกีฬาแห่งชาติของญี่ปุ่น
มหาวิทยาลัยคาโนย่าแล้วก็สำนักงานประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ฮาโงชิมานะครับ
ซึ่งเมื่อวานนะครับภาพที่เราเห็นกันเนี่ย
นายสมพรใช้บางอย่างครับนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าการลงนามในครั้งนี้ก็เกิดขึ้น
เพื่อที่จะสนับสนุนการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของการเคลื่อนไหวส่วนต่าง
นอกจากสถานที่ฝึกซ้อมแล้วทางญี่ปุ่นก็ยังสนับสนุนนะครับด้านงบประมาณ
โดยปีแรกนะครับเมืองคาโนย่าสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ
เปอร์เซ็นต์แล้วก็ปีหกสองเนี่ยสนับสนุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหกสามเนี่ยให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ความร่วมมือนะครับระหว่างสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย กับเมืองคาโนย่านะครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของ สถาบันเกี่ยวกับเรื่องการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาแห่งชาติของญี่ปุ่นเลยนะครับ

ซึ่งจากการที่เราได้ประสานงาน
และจากการที่เราได้ไปศึกษาดูงาน
ก็คิดว่าที่สถาบันแห่งนี้ที่เมืองนี้นะครับ
เป็นเมืองที่ มี อุปกรณ์ มีสถานที่

ที่ทันสมัยคิดว่า ทันสมัยที่สุดในญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับ
สำหรับสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ก็จะเริ่มส่งทีมชุดใหญ่นะครับของทีมหญิง
พร้อมกับผู้ฝึกสอนแล้วก็แพทย์ประจำทีม
รวม ยี่สิบห้า คนไปพัฒนาเรื่องของร่างกาย
ครั้งแรกในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้
ก่อนที่จะส่งชุดอื่นนั้นตามไปในอนาคตนะครับ
ถือว่าเป็นโปรเจคที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ก้าวหน้ามากนะครับ

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำกันก็คือวันนี้จะมีการประชุม
เพื่อหาแนวทางนะครับในการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลลีกนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีข่าวสารมาฝากกันในช่วงเย็นด้วยนะครับ